เรื่องต้นว่าค่ะต้นว่าอาถรรพ์ที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรีนะคะ
คุณผู้ชมที่ติดตามเราก็คงพอจะรู้เรื่องราวความอาถรรพ์แล้วแหละ
มีคนชาวกัมพูชาไปผูกคอตายสามศพแล้วคือปีละศพผูกคอตายที่กิ่งเดียวกันเลยนะคะ
แล้วก็มีวิญญาณผู้หญิงไปเข้าฝันหลายคนแถวนั้นโดยเฉพาะคนงานชาวกัมพูชาที่อยู่ใกล้
เหมือนกับไปเข้าฝันชวนให้ไปผูกคอตายที่ใต้ต้นว่าก็มีเสียงเรียกร้องให้ตัดต้นว่า
แต่บางส่วนก็บอกว่าจะไปตัดทำไมต้นว่ากว่าจะเติบโตมาได้ขนาดนี้
แต่ล่าสุดมีคนแอบไปตัดนี่ไง เขาแอบไปตัดนะ นี่เหรอ
คือจริงแล้วพื้นที่ตรงนี้เป็นของกรมชลประธานนะคะ
กรมชลประธานชนบุรียืนยันแล้วว่าไม่ให้ตัด

เพราะนี่คือทรัพย์สินของทางราชการใครไปตัดผิดกฎหมาย
แล้วดูขนาดบอกว่าโอ้ต้นว่าอาถรรพ์ยังกล้าไปตัดเลยอะ
คือยังไม่ถึงขั้นโค้นทิ้งไปเลยแต่ว่านี่ฮะมีรอยอย่างนี้ชัดเจน
แล้วมีกิ่งไม้ตัดกิ่งไม้ทิ้งแล้วก็มีรอยพยายามจะโค้นต้นไม้ อ่าเดี๋ยว
เดี๋ยวดูภาพใหญ่หน่อยแล้วจะจะเห็นรอยชัด
ถ้าดูตรงนี้เมื่อสักครู่นี้จะเห็นว่า
ถ้าถ้าดูอันนี้นะ เข้าไปอย่างนี้เลื่อยแน่นอน
แต่ไม่ไม่ใช่ขวานถ้าอย่างนี้อาจจะเป็นขงเป็นขวาน
แล้วมีอีกอันหนึ่งที่จะเป็นลักษณะเฉือนไปเลย
มันจะเรียบมากต้องเป็นลักษณะแบบ

เดี๋ยวอันนี้อันนี้อาจจะเป็นขวานนะ
อันนี้เห็นไหม ถ้าอย่างนี้เฉือนอะไร
มันจะคมแล้วก็เนียนขนาดนั้นอันนี้ต้องต้องเลื่อยอยู่แล้ว
คือแต่ถามคนแถวนั้นไม่มีใครเห็นเลยนะ

คือถ้าเลื่อยอย่างนี้ต้องเป็นเลื่อยลักษณะเลื่อยยนเลื่อยยนเล็กอะ

ใช่ไงอันนี้คือมุมแอบตัดต้นว่านะ

แล้วก็ไปเนี่ยไปเอาของเส้นไหว้ไปวางไว้ที่
เห็นไหมมีพวงมาลัยมีผ้าสามเจ็ดสีเจ็ดศอกประมาณนี้
ดอกไม้น้ำดงน้ำแดง ข้าวปลาอาหารเต็มเลย
เต็มเลยคือเมื่อช่วงเย็นนะคะคุณผู้ชมทีมข่าวของเราไปตามเรื่องนี้
เพราะว่าชาวบ้านแจ้งมาว่ามีคนไปแอบตัดต้นว่า
เกือบขาดอะแล้วก็ตัดกิ่งไม้ทิ้ง
ทีมข่าวก็ถามไปที่ชนรับประทานชนบุรีนะคะ
เอ๊ะก็สงสัยหรือว่าเจ้าหน้าที่เขามาตัดเองไงเจ้าหน้าที่บอกว่าโอ้โหเจ้าหน้าที่ไม่รู้เรื่องเลย
เจ้าหน้าที่ไม่ให้ตัดอยู่แล้วก็คงเป็นคนลักลอบเข้าไปตัดอะ
ก็ไม่รู้ว่าสาเหตุที่แอบเข้าไปตัดคือสาเหตุอะไรกันแน่
ต้นว่าต้นนี้อยู่ฝั่งตรงกันข้ามกับหมู่บ้านเจริญสินธานีหมู่เก้าตำบลหนองขาม
อำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรีนะคะ แล้วก็สภาพเป็นอย่างที่เห็น ครับ
แบบนี้ แล้วก็มีคนถูกลอตเตอรี่กันเยอะมาก
เอาเครื่องเส้นไหว้ไปเต็มเลยไก่ต้มหมูสามชั้นผลไม้น้ำแดง
พวงมาลัยเจ็ดสีเจ็ดศอกนี่นะคะผูกผ้าสามสีนี่ เต็มเลยค่ะ
นายเสน่ห์ประสานพันธ์อายุห้าสิบเก้าปีเป็นเจ้าของร้านขายของชำ
อยู่ใกล้กับต้นว่าอาถรรพ์ต้นนี้บอกว่าร้านอยู่ฝั่งตรงกันข้ามกับต้นว่า
แต่ว่าย่ามันขึ้นสูงมองไม่เห็นไม่รู้ไม่เห็นเลยว่าใครไปแอบตัด
ส่วนเครื่องเส้นไหว้ที่วางอยู่มีชาวบ้านทั้งในพื้นที่และต่างพื้นที่
เขาถูกลอตเตอรี่ก็นำมาถวาย คือตัวนายเสน่ห์เองนะคะ
บอกว่าเสียดายที่คนไปแอบตัดต้นว่า
ชาวบ้านในพื้นที่ก็ตกใจก็สาบแช่งคนที่ลักลอบตัดต้นว่า
นายเสน่ห์บอกว่าผมมองไม่เห็นจริงไม่รู้จริงว่าใครมาแอบตัด
เพราะว่าเจ้าของพื้นที่อย่างกรมชลประธานเขายังไม่ให้ตัดเลย
นี่ไม่รู้ว่าคนร้ายมาลักลอบแอบตัดเอาตอนไหน
เขาเนี่ยเช้าผมไปเห็นต้นไม้ผมก็เอออะไรวะใครไปบ้างต้นไม้ผมก็ตกใจเหมือนกันนะ อืม ตัด เกือบขาดเลยเนาะ อืมจบละ รู้ใครผมไม่ตกใจ ผมก็ไปรูปต้นเลยนะว่าโอ้โหใครทำเนี่ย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

ทีมข่าวก็ไปคุยกับชาวกัมพูชากลุ่มหนึ่งนะคะ
เขาก็เล่นวอเล็กบอลอยู่ใกล้กับต้นว่า

เพราะว่าเขาฝันแล้วเขาก็กลัวความอาถรรพ์นะนะ
แล้วก็ชาวกัมพูชากลุ่มนี้บอกกับทีมข่าวว่า
เมื่อวานตอนเย็นเย็นเห็นชาวกัมพูชาสามสี่คน
มีทั้งผู้ชายมีทั้งผู้หญิงแอบมาตัดต้นว่าค่ะ

นี่ค่ะกลุ่มนี้เขาให้ข้อมูลแบบนี้ค่ะ
แต่ไม่รู้ว่าชาวกัมพูชาที่แอบไปตัดต้นว่าคือใคร

เห็นตัดตอนเย็นมากันเยอะไหม

เป็นผู้ชายผู้หญิง

เขาใช้เครื่องมืออะไรตัดแบบครึ่งหนึ่งเลยอะ

ว่าอาจจะเป็นชาวกัมพูชากลุ่มหนึ่งที่มาแอบตัด อืม
ธนาเป็นอดีตเจ้าของที่ดินตรงนี้นะคะ
ที่ดินที่มีต้นว่าอาถรรพ์อยู่
ป้าก็บอกว่าเพิ่งรู้เลย
ว่ามีคนมาแอบตัดต้นว่า

คนที่มาตัดถือว่าบาปมากผิดกฎหมายด้วย
ถ้าเจ้าของพื้นที่รู้ว่ามีคนมาตัดก็อยากจะให้ดำเนินคดีไปเลย
และอย่างที่เราบอกคุณผู้ชมไปว่า
หมอปลามือปราบสัมภเวษี

คุยกับทีมข่าวของเราย้ำแล้วย้ำอีกว่า
วิญญาณผีต้นว่าอาถรรพ์

หมอปลาบอกว่าก็ยังยืนยันจะไปนะคะ

คนที่แอบไปตัดต้นว่าน่าจะเป็นชาวกัมพูชา

แล้วอาจจะเอาลำต้นบางส่วนที่ตัดไป ไปทำพิธีกรรมทางศัยศาสตร์ด้วยซ้ำ
หมอปลาบอกแบบนี้ อ่าไอ้ส่วนที่มันแหว่งตรงนี้ไปใช่ไหม
ใช่มันเป็นไปได้หมอปลาบอกเพราะว่ามีชาวกัมพูชาเคยบอกเราไง
ว่าไปให้หมอผีที่กัมพูชาดูเขาบอกว่าต้นนี้ยังอยากจะได้ชีวิตผู้หญิงอีกสองชีวิต
คงมีคนจะไปผูกคอตายอีก ไม่แต่ถ้าจะไปทำเครื่องรางของขลังอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
โอ้โหเอาไปนิดนิดหน่อยหน่อยอะไรพวกนี้ก็ได้ใช่ไหมนี่ไป เฉือนทำไม
หั่นไปกิ่งหนึ่งแล้วก็ต้นก็โดนเข้าไปเกือบครึ่งอะใช่ไหม
จะยังไงต่ออะ ไม่แน่ใจเลยอะเพราะว่าตรงตรงกลางลำต้นที่ที่ถูก
เฉือนเข้าไปลักษณะคมขนาดนั้นน่ะค่ะอันนี้เป็นเลื่อยแน่นอนอะอืม
อาจจะเป็นเลื่อยมือก็ได้สองคนช่วยกัน
ถ้าเลื่อยยนคนต้องได้ยินเสียงเลื่อยยนตัวเล็กมันก็มี

อาจจะอาจจะกะว่าถ้าเป็นลักษณะมุมของคนที่โกรธแค้น
เพราะว่ามีคนมาผูกคอตายอาจจะเป็นญาติพี่น้องเขา
หรือว่าถ้าคนที่กลัวจะโค้นให้ได้
ไม่ยอมให้โค้นเหรอเนี่ยแอบไปโค้นก็ได้
อาจจะกำลังทำทำอยู่แล้วมีใครมา
ก็เลยได้แค่นี้ ก็ได้แค่นี้ก็ไปก็ได้

คนไม่ถูกก็อาจจะมาจัดการหรือว่าคนเจ้ามงเจ้ามืออะไร
เดาไปได้หลายอย่างแต่เอาจริงยังไงก็ผิดกฎหมายด้วยไง

ชลประธานเจ้าของพื้นที่ก็ไปดูต่อ นะครับ นะคะ